คุณผู้ชมคะอีกคลิปหนึ่งที่คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองด้าน แล้วทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามทั้งสองด้านมา แล้วใช่ฮะ ครับ
จะบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ค่ะ คือเขามีการจัดการแข่งขันฟุตบอล แล้วมีคนที่มาแข่งเนี่ยมาจากจังหวัดพื้นที่สีแดงด้วย
ทีนี้พอแข่งฟุตบอลกันแล้วผู้ใหญ่บ้านอะมาสั่งสั่งให้หยุดแข่งคือข่าวเขาโปรยว่าอาละวาดปิดงานกีฬาหมู่บ้านเลยนะ
บอกว่าเมามาเลยผู้ใหญ่เมามาเลยมาอารวาสเลยบอกปิดเลยหยุดเลย
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูคลิปต้นเรื่องนี้กันก่อนค่ะ ครับ

โอ้โ หเนี่ย เนี่ยฮะคลิปต้นเรื่องฮะเขาว่ากันว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเมากร่างเข้ามาในพื้นที่ของการจัดการ

ท่าทีพฤติกรรมคำพูดน้ำเสียงของผู้ใหญ่
ทีนี้ในโพสต์ที่เขามีการแชร์คลิปนี้

เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ทำนิสัยแบบนี้ได้หรือ

เหตุเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านอารวาสปิดงานกีฬาหมู่บ้านครับ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วปั๊บทีมข่าวของเราไม่รอช้าค่ะ
ก็ไปเลยพื้นที่ตรงนี้คือที่บ้านหนองตะครอง
ที่ตำบลโคกว่านอำเภอละหันทรายที่บุรีรำค่ะ
ไปถึงไปเจอกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกว่าน
ก็คือนายภัยรัฐวิชัยกุลเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนรอยต่อปีเก่าสู่ปีใหม่พอดีเลย
ธันวาคม หมู่บ้านนี้เขาจัดงานเป็นการแข่งกีฬาผ้าป่าการกุศลค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ตังค์มาปั๊บก็จะเอาเงินตรงนี้มาเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด
แล้วก่อนจะจัดไม่ใช่จู่ก็จัดนะ
เขามีการคุยมีการขอมติจากผู้นำชุมชน
มีการขอมติจากชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว
แต่ระหว่างที่มีการแข่งขันฟุตบอลกันอยู่กำลังเตะกันอยู่เลยนะ
ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาตรงเต็นต์ตรงนี้ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตะโกนโวยวาย
บอกให้หยุดแข่งกีฬาแล้วท่าทางเหมือนเมา

อันนี้คือสิ่งที่สมาชิกอบตเขาบอกเอาลองฟังค่ะ
มาเขาก็มาโวยวายว่า
ทำเก่าไกลเกินนะ ลำนาเข้านะ
ผมก็ก่อนที่มา ทำก็ได้ไปคุยกันแล้ว
ก็ ค่อนข้างว่าจะบ่อยอยู่ เวลาไม่

โวยวาย ก็โวยวาย

เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยคือผู้ใหญ่บ้านมาเอะอะโวยวาย
ชาวบ้านก็ไม่ตอบโต้อะไรนะเพราะว่าชาวบ้านบอกโอ้โห
เหมือนเป็นคนเมาก็เลยไม่อยากจะตอบโต้อะไรนะครับแต่ว่ามีชาวบ้านบางคนที่พยายามจะห้ามปราม
แล้วก็ดึงตัวผู้ใหญ่บ้านออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะเขากำลังจะจัดการแข่งขันกีฬากันอยู่
ผู้ใหญ่มาเอะอะโวยวายและทีนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองตะครองที่หมู่แปดตำบลโคกว่านอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อันนี้ที่เขาโพสต์นะแล้วก็ข้อความบอกแบบนี้บอกผู้ใหญ่บ้านเป็นคนค่อนข้างอันธพาล
ปีใหม่ชาวบ้านจัดงานกีฬากันเองมีหลายเรื่องครับแต่บางเรื่องไม่มีหลักฐานก็เลย
ไม่พูดดีกว่าครับปลน้องเนี่ยโดนข่มขู่ให้ลบคลิปนี้ด้วย
เพราะคลิปนี้ความยาวประมาณแปดนาที เราได้เห็นต้นเรื่องก็คือคลิปคลิป
นี้แล้วทีนี้ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายฮะ

ถูกต้องแล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาจะชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไง
เพราะว่าตอนที่เราไปเจอผู้ใหญ่ประนอมวัชระ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลโคกว่านเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจริงมันมีที่มาที่ไป

เพราะว่ามันไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้
นักข่าวก็เลยถามยังไงผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ผู้ใหญ่บอกว่าจริงตกลงกันไว้
ว่าจะเริ่มแข่งฟุตบอลตอนบ่ายโมงตรง

ใช่แต่มันมีการแข่งก่อนเวลา
คือแข่งตั้งแต่แปดโมง
แล้วผู้ใหญ่บ้านเขาไปเจอรู้สึกตอนประมาณสิบโมง
ทีนี้นอกจากอันนี้เรื่องแข่งก่อนเวลาเรื่องหนึ่งแล้วนะ

ไม่ได้มีการตรวจคัดกรองบุคคล
ทีนี้ที่สำคัญคนที่แข่งคนที่เชียร์
เป็นคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ
แล้วหลายคนมาจากพื้นที่สีแดงด้วยไงคุณ

ผู้ใหญ่บ้านเห็นแบบนี้ก็ไม่พอใจค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเองเขาบอกว่าเขาหวังดี

มาจากคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดบุรีรำ

จะต้องป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทีนี้ผู้ใหญ่แกก็เลยต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด

เพราะว่ากิจกรรมมันจัดก่อนเวลาที่เราตกลงกันไว้
มาตรการพวกคุณดำเนินการบ้างหรือเปล่า
คือตอนที่ก่อนจะแข่งกันผมไม่อยู่ตรงนี้

ในการจัดกิจกรรมจับสลากของรางวัลของหมู่บ้าน

แต่พวกคุณจัดการแข่งขันกันไปก่อนแล้ว

แต่ให้แข่งได้เมื่อถึงเวลาบ่ายโมงตรง
เอาฟังผู้ใหญ่พูดชี้แจงค่ะ

ผมก็ไม่ทราบว่าเขามีการคัดกรองหรือเปล่า

แล้วจริงแล้วนัดกันไว้ว่าเตะตอนกี่โมงคะ

แล้วคราวนี้ทางนายเขาก็ไลน์มาบอกว่า

คุณก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราเห็นในคลิป
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงท่าทาง
เอาการพูดแบบนี้คือเมาไหม

ผู้ใหญ่บอกว่าผมเป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้ว

ผู้ใหญ่ท้าขนาดที่ว่ามาตรวจผมเลยก็ได้
วัดปริมาณแอลกอฮอลเลยก็ได้ผมไม่ได้เมา
แต่ตอนนั้นน่ะอารมณ์มันขึ้นแล้วอะ
อยู่ดีมาจัดการแข่งขันก่อนเวลาได้ยังไง

พอของขึ้นก็เลยพูดเสียงดัง
และที่สำคัญผู้ใหญ่บอกว่าตอนแรกตอนที่ผมเข้าไปแล้วบอกให้หยุด
เหมือนกับว่าทางงานมีการเปิดเครื่องเสียงแข่ง
เปิดเครื่องเสียงมันดังผมจะสื่อสารอะไรไม่ได้
ผมก็ต้องตะโกนต้องตะเบงเสียงให้มันดังขึ้น

เออนี่ค่ะคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ชี้แจงนะคะ